ข้างทางรถไฟบางจุดเขาจะจัดให้เป็นลานจอดรถนะคะ
ทีนี้ข้างทางรถไฟสายเก่าสายปากน้ำพระขนงจุดจุดหนึ่งแหละ
เขาจัดให้เป็นที่จอดรถแต่มีรถคันหนึ่งสีดำนะในคลิปเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะ
ท้ายรถเขาจอดและท้ายรถมันล้ำเข้ามาล้ำเข้ามาใกล้กับรางรถไฟ
ทีนี้รถไฟขับมาถึงจุดนั้นค่ะไปต่อไม่ได้เพราะถ้าไปเห็นไหม
ท้ายรถด้านขวามือของจอของคลิปเขาบอกว่าถ้าไปชนแน่ค่ะ
แล้วดูสิเขาจอดรถแบบนี้และทำให้รถไฟขบวนนี้ต้องหยุด
เพื่อที่จะรอเจ้าของมาขยับรถ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ คลิป

คนที่ถ่ายเนี่ยเป็นพนักงานรถจากทางรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
เผยแพร่คลิปนี้ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าสุภกรปิยปัญญานนท์ค่ะ
คลิปนี้จริงแล้วความยาวโดยรวมประมาณสามนาทีสิบสี่วินาที
แต่ให้คุณผู้ชมดูมุมต่างอันนี้มุมจากหัวรกจักร
มุมเมื่อสักครู่นี้ลงไปด้านล่างแล้วก็ถ่ายขึ้นมาดูซิว่ามันพ้นหรือไม่พ้นอย่างไร
รถสีดำคันนี้เห็นคุณผู้ชมเห็นไหม
จอดอยู่แล้วท้ายมันล้ำเข้ามาใกล้รางรถไฟมาก
รถไฟเขามาถึงเขาก็ไม่สามารถผ่านไปได้
ต้องจอดจุดนี้ยี่สิบห้านาที
เดือดร้อนพนักงานรถไฟเดือดร้อนคนในชุมชน
ไปตามหาให้เจ้ารถคันนี้เจ้าของรถคันนี้มาขยับให้หน่อย
หลังจากแชร์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
หลายคนเห็นคลิปนี้คอมเมนต์ต่อว่า
เจ้าของรถคันนี้โอ้ยไม่รู้จะเอาปลอดภัยตัวเองรถ
รถตัวเองนะเอาเฉพาะรถตัวเองมากน้อยแค่ไหนล้ำมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งนี้จากข้อมูลทราบว่าทางรถไฟสายนี้มีขบวนรถบรรทุกสินค้าเข้าออก
ประมาณหกขบวนต่อวันค่ะก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่
ที่ใช้จุดตรงนี้เป็นจุดจอดรถอาจจะจอดรถไปทำงาน
หรือจอดรถไปซื้อของนะคะให้ระมัดระวังด้วยค่ะ